ล่าสุดนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวนายยีนได้เมื่อวานใช่ไหม
แล้วมีการขยายผลจับเพิ่มได้อีกหนึ่ง
ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมให้ดูความคืบหน้ากันเลย

นำตัวในออฟคนนี้รีบวิ่งขึ้นไปแล้วค่ะ

จับกลุ่มตัวได้เมื่อคืนค่ะในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละ
ทางผู้กำกับสนดุสิตบอกว่า
ตำรวจชุดสืบสวนนครบาลนะจับกลุ่มในออฟได้

ยีนโดนจับก่อนหน้านี้ใช่ไหมยีนเป็นมือยิง
แล้วก็เลยขยายผลนำไปจับกลุ่มอ๊อฟได้
เนี่ยคือใครคือคนที่นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์อีกคัน
และเคยเป็นนักศึกษาเทคนิคแห่งหนึ่งแถวจรรย์สนิทวงศ์
เป็นคนที่ถูกฝั่งน้องผู้คนตายใช้มีดแทงได้รับบาดเจ็บ
จำได้ป่ะตำรวจบอกว่ามีอีกคนนึงที่ได้รับบาดเจ็บตามตัวอยู่

จากการสอบสวนเนี่ยนะยังสอบปากคำเรื่องพฤติการในการก่อเหตุ
ไม่ได้พูดถึงมูลเหตุจูงใจก็เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกทีนึง
วันนี้นะคะแต่ว่าเจอร่องรอยบาดแผล
ที่ต้องให้รอผลตรวจของแพทย์ลงความเห็น
เดี๋ยวตำรวจจะสอบสวนคุมตัวทั้งออฟแล้วก็นายยีน
ไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็เอาผลมาประกอบสำนวนคดี
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมมีรายงานด้วยนะว่าออฟได้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของโอม
โอมยังหนีอยู่นะมากับยีนแล้วยีนเนี่ยเป็นคนยิงค่ะ
ตอนนั้นมันเป็นจังหวะชุนละมุนพอดีออฟถูกอาวุธมีดได้รับบาดเจ็บนะคะ
เท่ากับสองแล้วนะ ควบคุมตัวได้สองแล้วนะฮะใช่